คุณผู้ชมคะถึงแม้ว่าจะพลาดเป้าไปแล้วหลายต่อหลายงวดนะคะ
แต่ไม่ทำให้เจ้าพ่อเพลงลูกทุ่งอย่างพี่มนต์สิทธิ์คำสร้อย

คุณผู้ชมนี่เลยภาพนี้ค่ะโพสต์ลงในโซเชียลอีกแล้วนะคะ
ให้กับบรรดานักเสี่ยงโชคได้ตามเลขกัน
ซูมกันดูชัดเอาเองนะคะคุณผู้ชม

สิว่างวดนี้เนี่ยเลขสวยของพี่มนต์สิทธิ์มีเลขอะไรบ้าง

ส่งตรงจากแผงอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่

ผมซื้อลอตเตอรี่เท่าที่เห็นครับไม่เยอะครับ
แล้วก็ตามมาด้วยเลขที่พี่มนต์สิทธิ์ชอบ

ตัวย้ำเลยนะว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการซื้อ
อย่าด่าฉันนะซื้อเลขที่ตนเองชอบก็เท่านั้น
อย่ามาโลกสวยขอบคุณมากครับ
ใครที่อยากเสี่ยงโชคตามพี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยก็ตามนี้เลยนะคะ

พี่มนต์สิทธิ์เขาย้ำแล้วว่าต้องมีวิจารณญาณในการซื้อนะ

นี้ทางหน้าจอไทยรัฐทีวี
แต่ว่าคุณผู้ชมอย่างที่พี่มนต์สิทธิ์บอกว่า
ใช้วิจารณญาณในการซื้อซื้อแต่พอดีทำให้ตัวเองต้องเดือดร้อนนะ

ถ้าจะไปซื้อตามแล้วไม่ถูกไม่ต้องมาด่ากันนะ

ไม่ได้นะคะต้องมีสตินะคะคุณผู้ชมค่ะ